ลกชื่อดังพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนั่นเองคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้อาการป่วยของพี่โป๊งเหน่งนี้นะคะ
ถึงขนาดที่คุณหมอต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลย
ให้ครอบครัวร่วมกันทำใจก่อนนะคะ

ก่อนหน้านี้เราเคยได้เล่าข่าวนี้กันไปแล้ว
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ยก็เป็นข่าวดังเมื่อปีก่อน
เรื่องล้มป่วยหนักมีอาการไตวายค่ะ
แต่ว่ารักษาตัวอยู่ใกล้หมอมาตลอดนะคะ
มีแฟนคลับเพื่อนศิลปินนักแสดงตลกแวะเวียนไปเยี่ยม
ส่งกำลังใจให้พี่แกตลอดเลย
แต่ว่าล่าสุดค่ะอาการป่วยของพี่โป๊งเหน่ง
กลับมาสุดหนักอีกรอบแล้วล่ะค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสสอบถามคุณเฮงนะคะ
ลูกชายของพี่โป๊งเหน่งเมื่อช่วงสายวันนี้นี่เองค่ะ
คุณเฮงเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ย
อาการแย่ลงอย่างหนักอย่างเห็นได้ชัดเลย
แล้วคุณโป๊งเหน่งเองก็บอกด้วยนะคะว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว
มีอาการตาลอยหายใจไม่สะดวกค่ะ
ครอบครัวก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พอคุณหมอทำการรักษาแล้วก็ประเมินอาการ
แล้วก็บอกให้ญาติญาติทำใจนะคะ
เพราะว่าอาการของคุณโป๊งเหน่งเนี่ยค่อนข้างสุดหนักมากจริง
มีโอกาสที่จะหยุดหายใจได้ทุกเมื่อค่ะ
คือตอนนี้ค่ะไม่ใช่แค่อาการไตวายอย่างเดียวนะคะ
ยังมีปัญหาทั้งในเรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ

อีกทั้งการทำงานของตับก็เริ่มแย่ลงตามไปด้วยค่ะ

เพราะว่าคุณโป๊งเหน่งเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
สื่อสารได้เล็กน้อยแต่ยังไม่มีแรงนะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวเองก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็กังวลใจนะ
โดยเฉพาะคุณแม่เห็นบอกว่าคุณแม่สภาพจิตใจย่ำแย่มาก
ครอบครัวต้องพยายามให้กำลังใจ
แล้วก็ให้อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับ
ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ
อาการของพี่โป๊งเหน่งดีวันดีคืนนะพี่นะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งทุกท่านด้วยค่ะ

ให้กำลังใจพี่โป๊งเหน่งกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชม